มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับ
ที่เป็นรถน้ำแข็งยางแตกไปเบียดรถทัวร์
โดยผู้บาดเจ็บเป็นบัสโฮสเตจซึ่งอยู่บนรถทัวร์ ค่ะ
ล่าสุดสามีเขาเอาแชทสุดท้ายที่คุยกันมาให้ดู
ก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะเป็นข้อความสุดท้ายที่ได้คุยกัน
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นเรื่องเศร้าเกิดขึ้นเลยนะครับ
ไปดูความคืบหน้าของอุบัติเหตุนี้ก่อนนะครับ
ภาพที่เห็นก็เป็นรถทัวร์ของนครชัยแอร์เนี่ยฮะนะครับ
เป็นรถร่วมบขศเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเมื่อวานนะครับ
บนถนนสายสองสี่นางรองประโคนชัยฝั่งขาเข้าก็ใกล้จะถึงบุรีรำแล้วล่ะ
ในพื้นที่ไปพบรถทัวร์นครชัยแอร์สายกรุงเทพศรีสะเกษทะเบียน หนึ่งห้า หกสี่สามเก้า กรุงเทพตกอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีรถบรรทุกน้ำแข็งนะฮะเสียหลักเหมือนกันแล้วก็ลงไปทั้งคู่น้ำแข็งตกเกลือนนะฮะ
สองคันเลยครูดลงไปพร้อมกันแบบนี้ในรถทัวร์ไปเจอบัสโฮสเตจครับนะฮะก็คือนางสาวสุภาพรชัยมนตรีเสียชีวิตครับ
ก็คือติดอยู่ในรถเลยแล้วก็มีผู้โดยสารชายหญิงรวมแล้วสามสิบสองคนบาดเจ็บไปสามราย
ส่วนคนขับรถน้ำแข็งเองก็บาดเจ็บเหมือนกันก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้เนี่ยผู้โดยสารที่มากับรถทัวร์บอกแบบนี้ว่าตอนที่เกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าชนอะไรเหมือนกัน
เพราะว่ามันเช้ามืดเนอะทุกคนก็หลับอยู่รู้สึกตัวคือรถตกข้างทางไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเสียงคนกรีดร้องกันระงมตกอกตกใจกันยกใหญ่เลยทำยังไงดี
สักพักหนึ่งเริ่มมีกลิ่นน้ำมันมันรั่วออกมาเตะ
จมูกเฮ้ยเก่งว่ารถมันจะระเบิดเดี๋ยวไฟไหม้
ทุกคนตั้งสติปลุกคนที่ยังไม่ตื่นปลุกคนที่สลบ
ตะเกียดตะกายออกมาหาทางออกจากรถทุบกระจกเอ่ยประตูฉุกเฉินเอ่ย
รีบเอาตัวออกมาคุณผู้ชมทำให้หลายคนบาดเจ็บเพราะว่าโดนกระ
จกบาดกันไปนะครับส่วนคนขับรถทัวร์เขาไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ตำรวจก็เลยเชิญตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วเสียหลักไปเบียดกับรถทัวร์ซึ่งขับมาด้วยกัน
แล้วก็ตกข้างทางส่งผลให้มีคนเจ็บและเสียชีวิต
อย่างที่บอกว่าคนเสียชีวิตคือ
นะฮะล่าสุดมันมีภาพนี้

ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกัน ค่ะ
อ๋อเนี่ยตื่นมาตีสามตีสี่ก็กินยานะอีกฝ่ายนึงก็รับปากครับครับ มันครบ

เนี่ยจะเป็นแบบจุ๊บสุดท้ายแต่เป็นจุ๊บแค่ข้อความอะ
ตื่นมากินยาแน่ก็คือตื่นมากินยาหน่อยนะเออไม่สบายกันอยู่ตอนตีสองสามสิบแปดสักพัก
หนึ่งมันก็เนี่ยฮะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาตอนรุ่งเช้าคือตีห้ากว่าๆนะครับนะฮะแล้วข้อความ

อุตส่าห์เป็นห่วงกลัวเราจะไม่หายเป็นไข้
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็จะไม่อยู่แล้ว
ขอบคุณที่คอยดูแลคอยห่วงใยคอยแนะนำสิ่งดี
แอนไม่อยู่แล้วแต่เราจะเก็บแอนไว้ในใจตลอดการ
เธอจะอยู่ในใจฉันตลอดไป
แล้วก็เพื่อนที่รู้จักก็เข้าไปโพสต์ร่วมไว้อะไรกับการจากไปของคุณแอนบาสโฮสเตจ
กับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับค่ะ